พาไปที่จังหวัดนครราชศรีมากันบ้างนะคะ

ทหารมีการบุกจับบ่อนพนันสามจุดด้วยกัน
จนทำให้เกิดมีการย้ายนายตำรวจขึ้น
ล่าสุดค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็ควบคุมตัว
นักพนันชายหญิงหนึ่งร้อยสี่สิบสองคน
นำไปฟ้องส่งฟ้องแล้วก็เปรียบเทียบปรับค่ะ
ตำรวจภูทรจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
คุมตัวนักพนันชายหญิง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน

ไปส่งฟ้องที่สารแขวงจังหวัดนครราชศรีมา
โดยมีญาติเดินทางมารอติดต่อขอประกันตัวเป็นจำนวนมาก
โดยก่อนหน้านี้นักพนันทั้งหมดถูกทหารกองทัพภาคที่สอง
ตำรวจและฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังปิดล้อมจับกลุ่มในบ่อนการพนัน สาม จุด
ซึ่งเป็นการลักลอบเปิดให้เล่นการพนัน
มีที่มะลิรีสอร์ทมูลมอรีสอร์ท
และบ้านพักใกล้สนามแข่งรถจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมยังสามารถยึดของกลางได้หลายรายการ
ก่อนที่จะควบคุมตัวนักพนันทั้งหมดไปสอบสวนในค่ายทหาร
โดยไม่ส่งตัวให้ตำรวจท้องที่ดำเนินการ
ด้านของพลตำรวจตรีถากูลนัทธีศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาเปิดเผยว่า
หลังจากลงนามคำสั่งให้พันธ์ตำรวจเอกสมศักดิ์เริกสพุทธ
ผู้กำกับการตำรวจภูทรจอหอพร้อมกับห้าเสือโรงพัก
ไปช่วยราชการที่ตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาโดยไม่มีกำหนด
กว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเสร็จ

วันนี้ตำรวจทั้งห้านายได้เข้ามารายงานตัว
และเริ่มปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาแล้ว
ส่วนเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนั้น
คาดว่าจะเสร็จภายใน สิบห้า วัน
ซึ่งหากพบว่าตำรวจท้องที่บกพร่องก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาด
พร้อมกับสั่งการให้ตำรวจทุกพื้นที่กวดขันจับกลุ่มการลักลอบเล่นพนันอย่างเข้มข้น
เพื่อไม่ให้มีบ่อนพนันตามนโยบายของคสช.อย่างเคร่งครัดค่ะ